สวัสดี ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สด ใหม่เฮ้ย
ให้เยอะมาเลยค่ะ ให้เยอะ โอ้โหให้เยอะจริงๆ
เดินเข้ามาแบบว่าสง่าผ่าเผย คุณพี่ โอ้โ ห สวัสดี ค่ะ โอ้วันนี้ ใส่ส้นสูง มานะ
เขาบอกการหนีน้ำท่วมมาก อะไรโอ้ นี่หลายหลายจังหวัดก็บอกว่าไง
รู้ไหมช่วยนำเสนอเขาบ้างเถอะอย่างที่อุบลเนี่ยนะ
บ้านเขาท่วมห้าเมตรแล้วน้อง ห้าเมตรก็ไม่ได้มีการนำเสนอข่าว ห้าเมตรเหรอคะ
พี่น้องชาวศรีสะเกดเขาก็บอกว่าเฮ้ย เขาท่วมก็ไม่มีการนำเสนอข่าว
ค่ะ ในในย่านทางฝั่งของทางอีสานเองก็มีในหลาย ๆ พื้นที่ที่แบบว่าน้ำท่วม
แล้วบางทีเราไม่เห็นข่าวกันอย่างศรีสะเกดเองเนี่ยเขาก็บ่นน้อยใจเพราะว่า
เขาบอกเขาเป็นจังหวัดเล็กก็เลยไม่ได้มีการนำเสนอข่าวกันออกไป
แต่ในขณะที่น้ำท่วมในพื้นที่เขาหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงสถานการณ์น้ำต้องบอกจริงๆว่าทั้งน้ำเหนือน้ำหนุนน้ำฝน
อย่างนนทบุรีเองนี่คือรับไปเต็มเต็มค่ะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
เขื่อนป่าศักดิ์มีการปล่อยการระบายน้ำออกมาในปริมาณที่มากนะคะ
ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ที่ประตูน้ำบางไซจังหวัดอายุทยาก็ทำให้มวลน้ำเนี่ย
รวมกับน้ำหนุนในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
แล้วก็ถนนหนทางต่างๆที่อยู่ติดใกล้เคียงริมแม่น้ำตลอดทั้งแนวเลย
โดยสี่แยกพระรามห้า ก็พบการจราจรชะลอตัวติดขัดลงเล็กน้อยนะคะ
เนื่องจากว่าปริมาณมวลน้ำเนี่ยเอ่อล้นขึ้นมายังพื้นที่ประมาณ ห้าถึงสี่สิบ เซนติเมตร
ส่วนปริมาณน้ำภายในซอยพิบูลสงครามหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ท่วมอยู่บ่อยๆเลย
รอบนี้ก็ท่วมเยอะนะคะหรือว่าท่าเรือแตงโมนิดาเขาเรียกกันแบบอย่างนั้นนะคะ
มวลน้ำเนี่ยไหลเข้าเอ่อเต็มพื้นที่เช่นกันนะคะ ระดับน้ำบนพื้นถนนสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร
แล้วก็ภายในซอยต่างๆที่อยู่ใกล้ริมน้ำระดับน้ำประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ
ในบางจุดนี่ที่เป็นพื้นที่ต่ำๆเนี่ยนะคะสูงถึงยี่สิบเซนติเมตร
บางที่ หนึ่งจุดสาม เมตรอะค่ะ โดยบรรยากาศที่บริเวณศาลากลางจังหวัดหลังเก่า
ท่าน้ำนนท์เนี่ยก็พบว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลเองเนี่ยนะคะเขามีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่แปดสูบ
จำนวนห้าตัวเพื่อที่จะเร่งสูบน้ำที่มันเอ่อล้นเข้ามาในพื้นที่ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งล่าสุด ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็พบว่าน้ำท่วมถนนแยกพระรามห้า
ถนนพิบูลสงครามนะคะ แล้วก็ สภ.เมืองนนทบุรี
ก็มีการคอยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจรแจ้งเส้นทางต่างๆเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงทางที่มันรถติด
รถเล็กก็มีเส้น ทางให้ เลี่ยงนะคะเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของรถดับนี่นม ใช่ไหม
นี่ระดับเอวแล้วอะ ใช่ ซึ่งเขาบอกประกาศแล้วด้วยซ้ำไปว่าตอนนี้นนทบุรีเป็นเขตพื้นที่น้ำท่วมแล้วด้วย
ใช่ค่ะซึ่งถนนในจุดดังกล่าวก็ประสบน้ำท่วมมาหลายวันนะคะจากน้ำขึ้น นะคะแล้วก็น้ำหนุน
โดยเมื่อคืนเกิดน้ำท่วมสูงบนถนนการจราจรเพราะว่านนทบุรีเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างต่อเนื่องด้วย
อย่างที่บอกไปน้ำเหนือ ลงมาด้วย น้ำหนุนมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาฝนก็ตกลงมาอีก ค่ะ
มันเลยกลายเป็นว่าพื้นที่ต่างเนี่ยมันท่วมกันโดยรอบเลยทีเดียว
ส่งผลจริงวันนี้เนี่ยนะคะนครปฐม ตรงองค์พระสมุทร
เจดีใช่ไหม ตรงทางนั้นแบบคือท่วมหมดเลยตอนนี้นครปฐมก็ลามท่วมไปด้วยนะคะ
อย่างที่เมื่อกี้เราพูดไปถ้าเป็นศรีสะเกดอืม
ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่วิกฤตมากแล้วทีเดียวค่ะ
ประชาชนใช้ชีวิตท่ามกลางน้ำสูงมาเกือบมิดหลังคาเหมือนกัน
โดยชาวอำเภอราศีสลายมีการโพสต์ตัดเพาะบอกว่า
จังหวัดศรีสะเกดมันเป็นจังหวัดเล็กที่ถูกมองข้ามไป
ทั้งที่เป็นจังหวัดที่มีแม่น้ำมูลเช่นเดียวกับจังหวัดอุบลราชธานี
ต้องอยู่กับน้ำท่วมมาตั้งแต่ ก่อน พายุโนรูจะเข้ามาไทยอีกมีทั้งจังหวัดเป็นอย่างเงี้ย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมลุ่มต่ำที่จมบาดาลมาเป็นเดือนแล้วนะคะ

เป็นสองเดือนฮะไม่ใช่เดือนสองเดือนกว่า

แต่อุบลเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่าสองเดือน

ส่วนการจราจรการสัญจรในจังหวัดศรีสะเกษก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วค่ะ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาจะข้ามฝากจากบ้านหนองอึ่ง
ไปฝั่งลาศรีสไลเนี่ยให้นำรถยนต์รถจักรยานยนต์ส่วนตัวไปจอดไว้ที่บ้านน้องอึ่ง
ก่อนจะขึ้นรถของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยค่ะ
เพื่อจะข้ามฝากไปทำงานที่ตัวอำเภอราศีสลาย

ปิดเส้นทางเพื่อไม่ให้รถทุกชนิดผ่านแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ทั้งนี้รถรับส่งข้ามฝากก็จะหยุดวิ่งรับส่งในเส้นทางลาศรีสไลน้องอึ่งเนี่ย
เนื่องจากว่าห่วงว่าถนนเนี่ยมันจะซุดตัว
แล้วก็ระดับน้ำเนี่ยมีการเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
ก็กลัวว่าประชาชนจะไม่ปลอดภัย
ซึ่งจะข้ามฝากตอนนี้ต้องเรือเท่านั้นแล้วนะคะ
ถูกซึ่งขนาดเดียวกันเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกว่าโอ้โหแต่ละจังหวัดหนักเนอะเมนะ
แต่ทีนี้บางทีเรือค่ะบางทีไม่ได้มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือ
บางทีเขาก็จะไม่มีเรือบางทีอย่างรถอย่างนี้

ก็อยากจะให้แบบว่ามีการประสานขอรับการสนับสนุนเรื่องของเรือนะคะ
จำนวนห้าลำ แล้วก็เอาไปอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องในหลายๆหมู่ตรงนั้น
อุบลราชธานีเองเนี่ยค่ะก็สภาพแม่น้ำมูลที่ไหลไปรวม
สูงกว่าตลิ่งสี่เมตรครึ่งห้าเมตรเนี่ยค่ะ

จริงนะมันต่ำจริงนะตรงนั้น ใช่

คือถนนสายหลักถ้าเป็นอุบลราชธานีสายหลักสามเส้นนี่คือท่วมหมดเลยนะคะ
ตอนนี้เขาก็ไปใช้ถนนเลี่ยงเมือง
คือแยกไม่ออกแล้วว่าเนี่ยคือแม่น้ำหรือคือถนนเอาจริงค่ะ

มันคือถนนมันคือแบบมันคือเมืองอำเภอเมือง
วันนี้มันท่วมไม่ใช่ปกติเนี่ย
ที่เรารายงานน้ำท่วมเบื้องต้นก่อนหน้านี้

เพราะยังไงก็แล้วแต่น้ำมันจะไปตรงแม่น้ำโขง

ค่ะ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ระดับน้ำ
เขาบอกบางจุดเนี่ยไม่ใช่ห้าเมตรนะฮะ

คือของทางฝั่งอุบลราชธานีก็จะเป็นระดับของแม่น้ำมูลนะคะ

ตอนนี้น้ำเริ่มทรงตัวมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ

นี่เห็นไหมล่ะฉันท่อง
แนวโน้มก็จะเริ่มลดลงนะคะ
เพราะว่าตามลำน้ำสาขาทั้งแม่น้ำมูล

เริ่มลดลงแล้วก็แม่น้ำโขงมีระดับต่ำกว่าตลิ่งห้าเมตร
เนี่ยก็ทำให้แบบว่าการระบายน้ำต่างต่างตอนนี้โอ้
ก็คือ เกือบเท่าโขงแล้วอะถูกต้องไหม ทำได้ดีขึ้น ใช่ค่ะ
แม่น้ำโขงต่ำกว่าตลิ่ง อืม คือจริงจริงวันนี้เองอย่างถ้าเป็นของ
เขื่อนเจ้าพญานะคะ ก็ปล่อยน้ำสูงที่สุด ค่ะ
เป็นประวัติการของปีนี้เลยอะ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
คือปล่อยน้ำเยอะค่อนข้างเยอะตอนนี้ในหลายพื้นที่
เพราะว่าเขื่อนแต่ละอันเนี่ยคือรับน้ำแบบเต็มพื้นที่หมด
บางเขื่อนนี้ร้อยยี่สิบสองบางเขื่อนร้อยยี่สิบสี่ คือตอนนี้เขื่อน
น้อยสุดสุดเนี่ยอยู่เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่
ความจุของน้ำทั้งหมด ค่ะเขาบอกว่าถ้าเขื่อนเจ้าพระยาถ้าระบายไม่ได้
ถ้าไม่สามารถบริหารจัดการให้ระบายอยู่ที่ประมาณ สองพันสาม ถึง สองพันห้าร้อย ได้เนี่ย
อันเนี้ยเรื่องใหญ่ แต่นี่ยังสามพันกว่ามาหลายวันแล้วตอนนี้จะต้องพยายาม
ปล่อยเกือบ สามพันสองร้อย ค่ะวันนี้วันนี้ปล่อยเยอะมาก ปกติมันจะไล่ขึ้นมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ใช่
สองพันเจ็ด ค่อยๆทยอยปล่อยขึ้นมาวันนี้ปล่อยเยอะสุดเลย ช่วงเช้า
เราเชื่อว่าหลายคนพี่น้องชาวนครปฐมเอ่ยตอนนี้ก็กำลังโดนน้ำกันอยู่
เขาบอกเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย นะฮะแล้วก็พี่น้องชาวศรีสะเกษ ค่ะ
เราส่งกำลังใจไปให้นะฮะนี่ ค่ะ เราไปดูตามเขื่อนต่าง
วันนี้สิบกว่าเขื่อนเนี่ยความจุเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก่อนหน้านี้ที่เราค่อนข้างจะมั่นใจคือปีห้าสี่เนี่ย น้ำมันเต็มเขื่อน
แล้วมันก็ไหลลงมาอืมวันนี้ฮะชะล่าใจไม่ได้แล้วอืม
เพราะตอนที่เราประกาศไปเมื่อเดือนกว่าที่แล้วเนี่ยมันอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ณวันนี้เขื่อนส่วนใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดแล้วก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เรากำลังลุ้นว่าน้ำเหนือจะลงมาสมทบไหม อืมเนี่ยชัยนาทเองก็ท่วมนานแล้ว
เหมือนกัน อีกหนึ่ง จังหวัด ใช่นะคะ ใช่ใช่ค่ะชัยนาทนี่หนักมากก่อนโนรูอีก อืมเอาใจ
ยุธยาเองวันนี้เขาก็บอกว่าหนักหนักพอสมควรอายุทยาเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นบ้านแล้วเหมือนกันกลายเป็นแม่น้ำ หมดเลย บอกมิดหัวอืม จะถามว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงก็กลัวทุกท่านลำบากกันอยู่ จริงๆใช่ค่ะจริงๆก็มีมีคุณผู้ชมส่งมาบ้างเหมือนกัน
หลายคนก็บอกว่าเออมันมันเดือดร้อนจริง หลายที่ก็ท่วมแต่บางที่บางพื้นที่ไม่ท่วมก็มีเหมือนกันค่ะ
ก็บอกนครพนมไม่ท่วม อืม ใช นครพนมไม่ท่วมหนองคายไม่ท่วม ริมโขง่ ตอนตอนค่ะ
ริมแม่น้ำโขงตรงหนองคาย ไม่มีไม่มี เหนือตอนอีสานเหนือ ขึ้นไป ใช่ไหมคะ
ตอนนี้อีสานล่างกับกลางบนเนอะใช่ไหมคะอืม เออใช่ เพราะพี่เพิ่งกลับมาจากอีสาน
เมื่อวานนี้พี่ไปอยู่เวียงจันทร์มาก็ พี่ว่าน้ำยังรับได้อีกเยอะ
ทางฝั่งนู้นใช่ไหมคะ ถูกยังอีกเยอะ อืม มันยังไม่ท่วมเลยอะคือ
มันยังไม่ปกติเคยเห็นน้ำโขงเวลาล้นเนี่ยมันล้นเข้ามาที่ นาชาวบ้านเลยล่ะ
แต่คราวนี้คือมันยังไม่ท่วมยังได้ประมาณสักสองสามเมตรอยู่
แต่มันก็คือทางโซนฝั่งนู้นไงเพราะว่าทางฝั่งอีสานล่างมันไม่รู้จะผันไปหาใครแล้วจริงมัน เอาง่าย
ด้วยแม่น้ำโขงมันคือจะต้องเหนือด้วยด้วยแม่น้ำ มันจะต้องสูงลงต่ำ
อีสานเหนือยังไงก็ไม่ท่วมเพราะมันจะต้องลงมา
แต่คนที่อยู่อีสานใต้อะลำบากอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย
อุบลให้อีสานเหนือยังไงเขาต้องผันลงไปจนกว่าน้ำจากใต้จะเต็ม
มันถึงจะขึ้นมาได้อืมนะฮะ บ้างไฟพญานาคเป็นยังไงบ้างพี่
เมื่อวานนี้เขาบอกขึ้นมาเยอะนี่ แม่บางคนก็เห็นขึ้นน้อยขึ้นมาก
รอดูทั้งคืน ไม่อย่างแถวบึงการขึ้นไหมขึ้นนะ
จะขึ้นลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีคนไปดู
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นแต่ที่หลักเลยคือโพนพิสัย
อำเภอโพนพิสัยเนี่ยที่วัดไทยเนี่ยเป็นจุดที่แบบว่า
ทางจังหวัดหนองคายเขาจะจัดงานบั่งไฟพญานาคปีอยู่แล้ว
ก็จะมีปีนี้เอาแพนเค้กไปลำนะฮะ น้องแพนเค้กไปลำใช่
แต่นับวันมันก็น้อยลงจริงนะ
ปกติเขาขึ้นกันกี่ลูกคะเป็นพันไหมคะ
เป็นพัน แปดร้อยเก้าร้อย ใช่ไหม
เป็นพัน แล้วปีนี้เหลือ
คือชาวบ้านแถวนั้นถ้าคนผู้เท่าผู้แก่เขาไม่ได้ตื่นเต้น

เคยถามเขาว่าบอกมันไม่ได้ตื่นเต้นขนาดเนี้ย

แต่เขาไม่ได้นับกันหรอกแต่ขึ้นมาตลอดทั้งคืน
แต่เมื่อวานเนี้ยนับวันอะเท่าที่ตัวเองติดตามกันมาเนี่ย

มันน้อยลงจนไม่รู้มันจะเหลืออยู่อีกนานแค่ไหนด้วยซ้ำไป
คือเมื่อวานเนี้ยเป็นปรากฏการณ์นะฮะ
เมืองหนองคายเนี่ยมีโอกาสต้อนรับคน

หมื่นคนเนื่องจากว่ามันอั้นมาหลายปีไงน้อง

ก็มีบ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นที่สองอำเภอ

ทั้งที่เมื่อก่อนพล พิสัยเนี่ยจะต้องเป็นหลายร้อยลูกนะอืม
แล้วก็ไปที่รัตนวาปีนะฮะ
ที่ท่าเรือวัดรัตนวาปีปีนี้สิบสี่ลูก
แล้วไปที่พื้นที่ใกล้กันแถวนั้นนะครับ

ขึ้นแค่สองร้อยห้าสิบเอ็ดลูกเอง

คนก็ไปรอดูกันเยอะอยู่เนาะ

แต่ทุกปีก็ไม่สามารถคาดเดาได้อยู่แล้วแหละว่าได้เท่าไหร่
ไม่ได้ปีบทจะ ขึ้นเยอะก็เยอะ ฮะ หรือ ปีนี้น้ำ เยอะ ปีนี้น้ำเยอะ

พูดตรงไม่เคยไปเวียงจันทร์ไม่เคยไปดูแบบฝั่งเวียงจันทร์เขาอย่างเงี้ย
ก็คือคำถามอยากจะรู้ตัวเองเหมือนกันว่า
ตัวเองเคยเห็นมากับตาจริงในโลกนี้เห็นแค่ครั้งเดียว
แล้วที่ไปคราวนี้ได้ได้เห็นไหม ไม่เห็น
ตัวเองเห็นกับตาน่ะเห็นครั้งเดียวที่บึงการเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากจะไปบอกเอออยากไปดูทางฝั่งลาวว่าเขาทำอะไร

แล้วมีประชาชนมารอดู แบบนี้นะคะไม่มี

แต่ฝั่งนู้นเขาก็เห็นเหมือนกันป่ะคะ เขาก็ไม่ได้
ฉันว่าเขามันอาจจะเป็นเรื่องเล่าของเขามาตั้งแต่เขาเด็ก
เขาก็เลยไม่ไม่ได้ตื่นเต้นส่วนใหญ่คนที่เดินทางไปอะ

เอาละไปขอรบทรงชาติกันนิดนึง
กลับมาเดี๋ยวเข้าเรื่องการเมืองสักนิดหน่อยนะฮะ

จริงหลายคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศกันไปแล้วแหละ
เพราะว่าก็เป็นวันที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพให้กับ
ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ก็มีการสวดพระอภิษฐรรมมาเนี่ยสามวันแล้ว

ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันสวดจนถึงวันชาปนกิจเนี่ย
คือหัวใจแต่ละคนที่ได้เห็นภาพได้เห็นบรรยากาศต่างมันก็ยังรู้สึกมันบีบคันหัวใจมาก
วันนี้ค่ะทีมกู้ภัยนะคะเป็นตัวแทนมูลนิธิส่งเสริมธรรม

เขาเอาเสื้อผ้า
เสื้อผ้าที่เป็นอาชีพในฝันของน้องอะค่ะ

คือคำถามคือเมื่อก่อนเด็กก็จะบอกว่าโตขึ้น

เป็นทหารเป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรแบบนี้ค่ะ
คือจริงต้องบอกว่าเป็นคำร้องขอของ

อยากส่งน้องให้ได้เป็นไปตามฝัน

ไม่มีโอกาสได้ทำตามความฝันนั้นแล้ว

เครื่องแบบที่เขาอยากจะเป็นเนี่ยค่ะ

คือทุกคนไปตามหามาอยากเป็นครูหาชุดครู
อยากเป็นข้าราชการหาชุดข้าราชการ

ก็มีการประสานนักข่าวประสานทุกคนให้ช่วยเหลือค่ะ

คน บางคนก็อยากเป็นสังเกตว่าเด็กส่วนใหญ่อยากเป็นหมอ อืมมัน
พยาบาลครู นักบินอีกอัน เพราะว่า วันนี้ได้ฟังมาคือเด็กพวกเนี้ย
แรกแรกเนี่ยเราให้หมอพยาบาลคือ
ฮีโร่ค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าการเป็นหมอเป็นพยาบาล
ก็เลยอยากจะเป็นหมอกันเยอะใช่
ซึ่งคือจริงเนี่ยทางพี่กู้ภัยบอกว่า
พ่อแม่แล้วก็ครอบครัวร้องขอตั้งแต่วันเคลื่อนร่างวันแรกเลยว่า
ถ้าเป็นไปได้ขอแบบเสื้อผ้าขอชุดให้น้องในวันนี้ได้ไหม
เพื่อที่เขาจะได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิต
ถึงแม้ว่าเขาอาจจะรับรู้หรือไม่รับรู้แต่เขาก็ได้เป็นในสิ่งที่เขาฝ่ายฝันอยากจะเป็น
เหมือนเด็กเราเด็กเล่นชุดสไปเดอร์แมนอะไร

เห็นเด็กฝาแฝดแล้วฉันแบบเศร้าจิตตกเนี่ยไม่น่ามาบอกฉันเลย
ไม่คือเอาจริงข่าวนี้พูดตรงคือทุกคนที่ดู
มินว่าไม่ว่าจะเป็นคนไทยในประเทศไทยคนไทยในต่างประเทศ
หรือแม้กระทั่งคนทั้งโลกที่ไม่ใช่คนไทย
คือทุกคนแบบมันสะเทือนใจแล้วมันบีบคันหัวใจทุกคนจริง
ว่าจะเป็นคนมีลูกไม่มีลูกหรือว่ายังไงก็ตาม
แต่แม้กระทั่งในช่วงเวลาแบบนี้อันนี้ก็ต้องขอประนามจริงนะคะ
สำหรับคนที่ตั้งใจจะหากินจากจากเหตุการณ์แบบนี้

คำว่าเข้าข่ายนะคะยังไม่ได้ฟันทงว่าหลอกลวง
แต่ว่าคือมันมีหลายเพจมากที่เปิดรับบริจาค

ผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าเป็นผู้สูญเสีย

แล้วเขาบอกว่ามีสองเพจเนี่ยที่เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนซึ่ง
ถึงแม้ตอนนี้สองเพจนั้นจะลบโพสต์ออกไปแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้หมดแล้ว
แล้วเขาจะไปตรวจสอบถ้าเข้าข่ายว่าหลอกลวงจริงอันดับแรกจิตใจคุณนี่แบบ

จริงนะคือด้วยเหตุการณ์ขนาดนี้คือจิตใจคุณต้องพิจารณาแล้วจริง
และถ้าทางกฎหมายเนี่ยเขาบอกเลยว่าสองประเด็นหลักเลยหนึ่งพรบคอมแน่นอนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
อันนี้เนี่ยคือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือจำคุกไม่เกินห้าปีหรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่เขาไม่เล่นพรบคอมอย่างเดียวนะคะเขาจะเล่นช่อกงด้วยช่อกงเป็นคดีอาญา
ที่ยอมความไม่ได้ลดโทษไม่ได้ลดโทษไม่ได้
ถูกต้องค่ะช่อกงเนี่ยคุณจะโดนจำคุกอาจจะไม่เกินห้าปีแต่ปรับก็ไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะขอฝากว่า
ใครที่คือเชื่อว่าทาน้ำใจไม่ว่าจะเป็นจากคนไทยในประเทศไทยจากต่างชาติ

บริจาคเงินสิ่งของหรืออะไรทุกอย่าง

บริจาคได้แต่ว่าอยากให้ตรวจสอบให้ดี
ตรวจสอบให้ละเอียดให้มันชัดเจนแล้วก็ถูกต้องจริง
เพราะว่าเราก็อยากที่จะให้เงินส่วนนี้
มันได้ตามที่ทุกคนตั้งใจคือช่วยเหลือครอบครัวจริง
ส่วนใครที่คิดจะหลอกลวงคนหาผลประโยชน์จากเหตุการณ์นี้
ก็อย่าทำเลยค่ะบาปกรรมมัน มันบาปจริง
คืออย่างน้อยถ้าคุณอาจจะเดือดร้อน
แต่ก็อยากให้คุณเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่เขาสูญเสีย
มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าไม่เป็นไรหรอก
เขาได้เยอะแล้วคือมันไม่ใช่เรื่องนั้นจริง
จิตใจสำคัญมโนธรรมสำคัญศิลธรรมสำคัญจริงๆนะคะ
ฝากไว้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่า
พลเอกประยุทธ์ นายกพร้อมคณะเดินทางไปที่วัดราชสามัคคีด้วย
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
จากผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ถอดผ้าไตรพระราชทานห้า ห้าผืน
แล้วก็วางดอกไม้จันทร์พระราชทานด้วย
แล้วก็ตามด้วยคณะรัฐมนตรีแล้วก็ครอบครัวของผู้สูญเสียนะคะ
แล้วก็ยืนไว้อะไรหนึ่งนาที
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็จากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นประธานในสวดพระอภิษฐรรมไปแล้วนะคะ
มาร่วมงานแล้วก็ให้กำลังใจด้วย
ก็ขอส่งกำลังใจหนักให้กับครอบครัวทุกครอบครัวที่รับผลกระทบจาก

ถึงจะบอกเมย์บอกเมย์อย่าไปดูข่าวนี้

เวลาอ่านกรที่มีแบบคนเขียนหรืออะไรไม่ได้เลยพี่ร้องไห้

เด็กแบบว่าทีมงานนี่แหละแม่

นั่งดูเขาโอ้โหตายจิตตกอยู่สามวันจริง

มันไม่ง่ายเนอะอืม
เป็นลูกแฝดที่แบบเขาบอกว่าไม่อยากจะ เชื่อว่า คู่ เดียวอะ

แล้วเด็กคู่แฝดจะต้องมาตายวันเดียวกันอีก

ส่งกำลังใจ ให้แบบเยอะๆเลยอะ ค่ะ
อีกหนึ่งข่าวเรียกว่าวงการบันเทิงตลกนะคะ
สูญเสียอดีตนักแสดงตลกชื่อดังอย่าง

หรือว่าคุณบรรพฤษวีรรัฐในวัยแปดสิบปี
คือนาย่งเนี่ยค่ะนาย่งเชิญยิ้ม
ก็มีการเปิดเผยสาเหตุนะคะ

ขอให้พี่เด่นดอกประดู่สู่พบภูมิที่ดี
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนายโย่งเองก็มีการเปิดเผยข้อมูล
สาเหตุการเสียชีวิตนะคะบอกว่า

มาจากอาการอ่อนล้าของโรคชราค่ะ
โดยก่อนหน้านี้อเด่นป่วยเป็นโรคอันไซเมอร์
ต้องรับประทานยาแล้วก็รักษาอย่างต่อเนื่องเลย

เด่นยังจำนโย่งได้อยู่นะคะให้ร้องเพลง

แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักของน้องทุกคน
ตอนที่นาย่งเข้าวงการใหม่ลำบากมาก
ก็ได้อเด่นนี่แหละค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวลาไปทำงานก็จะติดรถแกไปกลับตลอด

ที่เขามักจะสอนน้องๆแล้วก็

ก็คือเรื่องของเงินทองเก็บให้ดี

ซึ่งอเด่นเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้กับน้องได้ดี
เรื่องของความขยันทำงานค่ะ
สำหรับอเด่นดอกประดู่เองชื่อจริงก็คือ
บรรพฤษวีรรัตน์เป็นนักแสดงตลกร่วมสมัยกับเด๋อดอกสะเดา
อดูดอกกระโดนแล้วก็อดีดอกมะดัน
เคยแสดงร่วมคณะกับเด๋อดอกสะดาวแล้วก็เทพโพงามนะคะ
ก็ใช้ชื่อคณะว่าเด่นเดอเทพ
ตั้งแต่ประมาณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบค่ะ
ก่อนจะมาเป็นคณะเด่นเดอดูดี
ซึ่งก็ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกแบบสุภาพด้วยค่ะ
ก็เข้าศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา
แล้วก็เคยเป็นนักเรียนโรงเรียนดุริยางกองทัพเรือด้วย
เป็นดรัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของกองดุริยางค์ทหารเรือ ก็ใช้ชื่อฉายาว่าดอกประดู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ก็ได้เป็นทั้งผู้ผลิต แล้วก็เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการเกษตรมานานถึง สิบสี่ ปีอะค่ะ
แล้วก็มีการทำธุรกิจผลิตดินเกษตรผสม ชีวิตส่วนตัวสมรสกับคุณสุวพันธ์อุบลชาตินะคะหรือว่าเจ๊ตือ
ก็นักแสดงสาวที่พบรักกันระหว่างร่วมงานแสดง

ตอนนี้ก็มีการตั้งศพนะคะบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรนั่นเองนะคะ นะครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับเอาจริงๆ ที่ กับอเด่นดอกประดู่เนาะ ค่ะ

คุณธรรมนัฐอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้มีการประชุมในพักของคุณธรรมนัฐ
คุณธรรมนัฐเนี่ยออกมาจากภักดิ์พลังประชารัฐถูกต้องไหมฮะ

ไม่ได้เป็นเป็นหัวหน้าหรอกอยู่ดีก็
มาเป็นหัวหน้าพักแต่ในที่สุดแล้วคนนั้นเขาขอลาออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ แล้วก็กลายเป็นคุณธรรมนัสเนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค อืม
แต่เมื่อวานเนี้ยคือเอางี้เราเข้าไปดูที่กฎของการเมืองก่อน
ร้อยแปดสิบวันก่อนการยุบสภา ทุกคนสามารถย้ายพักได้หมดเลย ค่ะ
ใช่ เราเห็นเกมการเมืองเราจะเห็นอะไรบ้าง หนึ่ง วันเกิดคุณเนวินชิดชอบ
วันเกิดคุณเนวินชิดชอบอู้หู สอสอสารพัดพักเลย ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ ไปรวมตัวที่วันเกิดคุณเนวินชิดชอบ รวมตัว
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเอาละไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าการไปงานวันเกิดคุณเนวินชิดชอบก็เหมือนเป็นเพื่อนเพื่อนทางการเมือง
เพราะคุณเนวินก็เคยเป็นรัฐมนตรีมาก่อนถูกต้องป่ะแล้วก็มีทั้งพักสอสอพักเผื่อไทย
ทั้งแบบสอสอของพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ยังมีไปของคุณเนวินชิดชอบเลย นะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีข่าวออกมาคือเมื่อวานน้องอิ๊งนะน้องอิ๊งเนี่ย
เขาก็ได้มีการพูดว่ามีการคาดเดาเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้น้องอิ๊งเนี่ย
เขาลงพื้นที่น้ำท่วม ที่อยุธยา กับพรรคเพื่อไทย ค่ะ
มีเสียงสัมภาษณ์น้องอิ๊งไหมฮะ ไม่มี นะฮะอย่างที่บอกอิ๊งเนี่ย
เขาก็เลยคาดคณีกันว่า แคนดิเดตนายก ไม่ใช่แพทองธาร
เปิดตัวแล้วไหม แต่คนที่หนึ่งเป็นไปตามคาดเลย อ่า
แล้วก็เป็นข่าวมาตลอดระยะเวลาเลยค่ะคุณเศรษฐาทวีสิน ใช่
จำกันได้ไหมฮะเจ้าของอะไร เจ้าของแสนสิริ เจ้าของ อืม
Property แสนสิริ เป็นแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่ง ค่ะ เพื่อไทย
เพื่อไทยใช่ขนาดเดียวกันถามว่าอิ๊งแพทองทานชินวัตร
นะฮะลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณชินวัตรกับคุณหญิงพจมานเนี่ย อืม
ก็เป็นเบอร์สองเป็นเบอร์สองเป็นคาดิเดตนายกเบอร์สองของพักเพื่อไทย
เขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วอีกหนึ่งคนล่ะเพราะปกติเนี่ยตามมารยาทจริงเนี่ย
ปกติตามธรรมเนียมของพรรคเพื่อไทยเขาจะมีสามคน อีกคนนึงเนี่ยเป็นใคร
ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกเลยว่าใครจะเป็นใครตัดสินใครสุดท้ายแล้วรายชื่อทั้งหมดเนี่ย
ก็ต้องเข้าสู่พรรคเพื่อไทย นะแล้วก็มาสรุปกันอีกทีนึง เนาะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลังจากนี้จะเยอะมากขึ้น เพราะว่าด้วยกฎกฎของคือมันสามารถย้ายพรรคได้เลย พลังประชารัฐเขาก็บอกเฮ้ย มันจะไปได้ไกลเหรอ เพราะมีข่าวว่าพรรคแตกพรรคแตกวันนี้ที่ จับตามองเนี่ยมีคุณสมอืมใช่ ค่ะ เออ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มกวนสอสอของเขาอืม
สองคุณธรรมนัฐ คุณธรรมนัฐเนี่ยอย่าลืมนะ อืม ตัวแปรสำคัญ
แปรสำคัญเพราะว่าถ้าสมมุติคุณธรรมนัฐมายก
อย่าลืมว่าตอนนี้เป้าหมายหลักคือให้เราเลือกตั้งยังไงก็แล้วแต่
เราก็ต้องหาได้มากกว่าสามร้อยห้าสิบใช่

ถูกต้องป่ะขอโทษฮะเพื่อไปชัดดาวสวก่อน
เพราะฉะนั้นจำนวนที่นั่งในสภาจะต้องเอาให้ได้เยอะที่สุด
คุณอนุทินคุณเนวินเขาอวยพรคุณอนุทินไง
เขาเป็นอาจารย์ใหญ่เขาอยากจะเห็นคุณอนุทินเนี่ย
เป็นนายกเป็นลูกศิษย์เห็นเป็นลูกศิษย์เนี่ยได้เป็นนายกบ้าง

ครูใหญ่ครูใหญ่ เป็นครูใหญ่นะฮะเป็นครูใหญ่ของบ้านภูมิใจไทย ครูใหญ่ไหม
เขาก็อยากเห็นลูกศิษย์ของเขาเนี่ยได้เป็นนายก
แล้วเขาก็ตั้งเป้าว่าโอเคละภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อก่อนเป็นพักขนาดกลางค่ะ
พักขนาดกลางปุ๊บแต่วันที่ วันเกิดคุณเนวินเนี่ย
ทำให้เห็นว่าอาจจะเป็นพักขนาดใหญ่หรือเปล่า
เพราะทุกคนเจ้าของพื้นที่ย้ายไปภูมิใจไทยเยอะถูกต้องไหมครับ
เพราะเป็นพักขนาดกลางที่แบบว่าสามารถมิกกับใครก็ได้
สองก็ไปดูปุ๊บพักเพื่อไทยเอง
คุณธรรมนัฐมานี่มีสิบกว่าคนไปบวกเสียงเยอะนะฮะ
คุณสมศักดิ์เทพสุธินมาก็มีติดตัวมาหลายคนเหมือนกัน
คุณธรรมนัฐมาครบทุกคนที่ออกไปเลยป่ะพี่มด

บางคนจะกลับมีข่าวว่าบางคนจะกลับพลังประชารัฐ

ก็ต้องลาออกจากพักเดิมเข้าสู่พักใหม่เก้าสิบวันไง

มีใครบ้างใครบ้างไหมไม่

ไม่ได้คุยกับสุชาติเลยเพราะการเมืองไม่คุยกัน
แล้วเราจะรู้ตอนเราจะรู้พร้อมกันตอนเขาแถลงอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
ตอนนี้งอนงอนกับสุชาติอยู่ยังไม่ได้คุยกันเท่าไหร่

ก็ไม่รู้ก็ได้ข่าวว่าน้องกับพ่อก็ไปอยู่กับเพื่อไทย

เอาเขาบอกทำไมเขาก็คุยกับสายการเมืองคุณแม่สาย

อยู่คนละหลังกันค่ะฉันอยู่บ้านย่าค่ะ อืมเขา อืม

หัวแล้วนะออนไลน์ไทยรัฐพาดหัวเลย
มดดำฟัน พ่อกลับชัวร์

การประชุมคอรมอก็บอกมีกระแสข่าวเยอะเหลือเกินนะว่าตอนนี้พลังประชารัฐเนี่ย
เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งมิ้นถ้ามิ้นติดตามการเมืองมันเป็นเหมือนการรวมก๊กหลายๆก๊กมารวมกัน ซึ่ง ตั้งแต่
เขาบอกเป็นการรวมเฉพาะกิจวันหนึ่งมันจะต้องแตกอยู่แล้ว

มันก็มีปัญหามากมายแม้กระทั่งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่อบตพลังประชารัฐแพ้มาตลอด
แพ้มาตลอด ซ่อมท้องถิ่นใดๆเนาะ เลือกตั้งซ่อมต่างๆหลายๆ ถูกแพ้มาตลอด นะฮะผู้สื่อข่าวมีข่าวว่าเนี่ยเอออ๋ออีกอีกกลุ่มหนึ่งคุณบีพุทธิพงศ์ก็น่าสนใจ ท้องถิ่นด้วย
กลุ่มปากน้ำจำได้ไหมปากน้ำที่ไปกราบพลเอกประวิทย์จำได้ไหม
จำได้เขาจะอ้าวแล้ว ได้ข่าวแววว่ากลุ่มปากน้ำ
ก็จะย้ายไปซบกับภูมิใจไทยอย่าลืมสิคิดถึงกลุ่มปากน้ำ
คุณคิดถึงใคร คิดถึงใคร ชมสวัสดิ์อัศวะเหม ใครอะ
เอ๊ะหนูอ่านข่าว ชมสวัสดิ์อัศวะ อัศวะเหมเลยค่ะ
เลยบอกเอ๊ะ คุณตู่ ตู่ ลูกสาวของชมสวัสดิ์อัศวะเหมชื่ออะไร น้องเพลง
น้องเพลงเป็นแฟนกับใครลูกของคุณอนุทินเป็นลูกกับคุณอนุทิน
ผมไม่เคยเชื่อมโยงเก่งจังเลยล่ะเขาไม่แยกกันเหรอแม่
เป็นลูกน้องเพลงเป็นแฟนกับน้องเป๊กถูกต้องไหม อ้าวแล้วเขาจะไปไหนกัน แบบว่า ไม่แต่
แต่พี่มดกับคุณพ่อยังไม่คุยเรื่องการเมืองเลยลูกกับพ่ออาจจะ
แยกหรือเปล่า ลูกสาวของลูกสาวของน้องเพลงอะลูกสาว
คุณตู่อะเขาก็เป็นผู้ช่วยคุณตู่เป็นผู้ช่วยพ่อเขาอยู่ อ่า
ใช่ไหมก็ต้องจับตามองหนึ่งแล้วกลุ่มปากน้ำที่เขาบอกจะไป
จะไปอะเพราะกลุ่มปากน้ำก็มีสอสออยู่หลายคน อาจจะไปอยู่กับคุณอนุทิน
หรือเปล่าตัดมาอีกอีกหนึ่งกลุ่มคุณบีพุทธิพงศ์จำคุณบีพุทธิพงศ
ได้ไหมตอนนั้นพลังประชารัฐเนี่ยชนะในกรุงเทพมหานครเกือบหมดเลย
ชนะประชาธิปัตย์เมื่อก่อนในประชาธิปัตย์ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
พักที่ชนะคือประชาธิปัตย์ ปรากฏว่าคุณบีพุทธิพงศ์เนี่ย ใช่ของ
นำสอสอพลังประชารัฐเนี่ยหลายต่อหลายคน
ชนะในกรุงเทพมหานครก็แววว่า แววแววอีกแล้ว
จะไปอยู่ภูมิใจไทยหรือเปล่า อืมคือตอนนี้หลายคนอะเขาบอกว่า

เขามีความตั้งใจว่าเขาจะเป็นนายก

ซึ่งคุณสมศักดิ์เทพสุธินนะตอนนี้
เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่

แต่ครั้งนี้ก็ต้องดูทีท่าในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้นะว่าใครจะมาใครจะไป
ใครจะอยู่กับใครอย่างสุชาติตาเจริญไม่ไม่เคยอยู่เพื่อไทย
แต่เคยอยู่สมัยคุณทักษิณตอนนั้นคุณสุชาติตันเจริญอยู่กับคุณเนวินมาตลอด
แต่ก็แววว่าคุณสุชาติตันเจริญ แววอันนี้แววเหรอคะ
แววดังขนาดไหนคะแววกี่เดซิเบล แววอยู่ใกล้ๆหู แววแววแววแวว
แม่ฉันเป็นดาราฉันก็ต้องอ่านข่าวทั่วไปเนาะ โอ้โหแต่ข่าวการเมืองคุณแม่นี่

ซึ่งเขาก็เขาเคยมีพักแล้วก็มีนักการเมืองที่รู้จักกันเยอะอืม

ที่ทำให้แบบสกเพื่อไทยไม่เคยได้วันนี้ก็สก
ก็ได้เยอะมากก็อาจจะเป็นสุชาติ
แววนะแววว่าอาจจะไปอยู่กับคุณพงเพชร
คุณสุชาติตันเจริญตั้งพักใหม่โดยให้ลูกชายลูกชายคนโตเนี่ยเป็นโคศกพัก
เพราะเอิญฉันเป็นลูกสาว โอ้โหจบ นี่คอมเมนต์มาแล้วนะคะ

มีคนเขียนดูนะเนี่ย ใช่เพราะคุณถ้าคุณแม่เป็นนายกนะ

บ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้คนก็เลยไปถามพลเอกประวิตร
วันนี้สสเขาจะย้ายกัน ออกหมดแล้วนะ พลเอกประวิตรบอกแม่ เอออืม
ทุกวันนี้พรรคยังเหนียวแน่นอยู่พลเอกประวิทธิ์บอกโอ๊ยเหนียวแน่นอยู่แล้ว
จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ถามว่าได้คุยกับร้อยเอกธรรมนัฐบ้างหรือเปล่า
สสพยาวเนี่ยมีข่าวว่าจะย้ายไปอยู่พักเพื่อไทยเนี่ย
พลเอกประวิทย์ก็เลือกบอกว่าไม่ตอบ ไม่ตอบคำถามดังกล่าวเลย
นะฮะทางด้านหัวหน้าพักหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก่อนดีกว่า
กล่าวถึงความพร้อมในการลงพื้นที่พบปะประชาชน
ก่อนมีการเลือกตั้งว่าตั้งใจจะเดินทางไปพบประชาชนในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยแหละ
โดยเฉพาะช่วงเข้าสู่หมวดความพร้อมการเลือกตั้ง
ส่วนตัวบุคคลเนี่ยที่จะเข้ามาอยู่พักเพื่อไทยเนี่ย
ก็จะต้องเลือกบุคคลที่เหมาะสมกับการทำงาน

นะครับเข้ามาเป็นคาดิเดตนายกเนี่ยแล้วก็แพทองทางอยู่อันดับสอง
ตอนนี้ยังไม่ได้เลือกใครเลยยังไม่ได้ตัดสินใจใครเลย
เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรายชื่อทั้งหมดพักเพื่อไทยต้องมาสรุปกัน

ส่วนกรณีคุณอนุทินเนี่ยเปรียบเทียบการทำงานระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ตนยืนยันว่าการทำงานทุกอย่างทำด้วยความตั้งใจฮะ
เพื่อที่จะให้พักเพื่อไทยเนี่ยกลับมาแลนด์สไลด์
หรือกลับมามีที่นั่งในสภามากที่สุดอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่เลขาธิการพักครับคุณประเสริฐจันทรรวงจันทรจันทรรวงทองเนี่ย
ก็มาตอบนะฮะว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพักเศรษฐกิจไทยเนี่ย

บอกไม่ขอให้รายละเอียดนะฮะ

หากจะเข้ามาอยู่ในสังกัดเนี่ยก็ต้องผ่านกรรมธิการบริหารพักก่อน

ร้อยเอกธรรมนัฐจะมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ไม่มีแว่วบ้างเหรอแม่แม่แว่ว

คนที่แว่วกับแม่นี่คือกุมารทองหรือเปล่า กุมารทองแล้ว

ฝั่งนี้น้ำหนักเยอะมากเลยเนอะใช่ไหม ถูกไหม ก็มันอีกสักแป๊บนึงแหม
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ถูกไม่ถึงแล้วสิ น้องอีกตั้งร้อยแปดสิบกว่าวันเนาะ
เขานับตั้งแต่ยี่สิบสี่กันยานะก็หายไปแล้วประมาณสิบกว่าวัน
เหลือร้อยเจ็ดสิบวันเนอะ
เอาละ ไปดูเรื่องของแท็ก
ที่ภูเก็ตค่ะหัวร้อนต้องบอกเลยว่า โดนนะคะโดนโทษหนักเพราะว่าพบฉี่ม่วง
ด้วยอืมฉี่ม่วงด้วยสั่งเพิกถอนใบอนุญาตเรียบร้อยค่ะจากกรณีที่นายจิรศักดิ์ไร่ใหญ่นะคะ
เป็นคนขับแท็กซี่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ก่อเหตุทะเลาะด่าทอกับชาวบ้านนะคะ
แล้วก็ยังเคยถูกร้องเรียนว่าไม่เคารพกฎจราจรขับรถเร็วบีบแตรไล่คนอื่น
พอถูกเตือนเนี่ยก็ด่าคนอื่นว่าเสือกนะคะ อุ้ยสรุปเมา
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการเชิญตัวมาสอบปากคำที่สภ.กระทู้ค่ะเพื่อหาข้อเท็จจริง
ล่าสุดพันตำรวจเอกรุ่งฤทธิ์รัตนภักดีผู้กำกับการสภกระทู้
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยมีการเชิญตัวนายจิรศักดิ์คนขับแท็กซี่ป้ายเขียว
แล้วก็ว่าที่ร้อยโทภาสกรผู้ถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุเนี่ยเข้ามาสอบถามหน่อย
โดยตนเนี่ยให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจนสามารถติดตามตัวมาได้นะคะ
แล้วก็ให้การตรงกันว่ามีปากเสียงกันตามคลิปที่เห็นจริง
ต้นเหตุเนี่ยมาจากว่าเจ้าของคลิปเนี่ยมองว่าคนขับรถป้ายเขียวขับรถไม่เคารพกฎจราจร
เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
จากนั้นเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการจับตรวจปัสสาวะทั้งคู่
ผลการตรวจปรากฏว่าคนถ่ายคลิปไม่พบสารเสพติด
ส่วนผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะแท็กซี่เนี่ยค่ะพบสารเสพติดในปัสสาวะด้วยนะคะ
ก็เลยมีการนำตัวไปยืนยันผลที่โรงพยาบาลป่าตอง
ผลตรวจจากศูนย์ปฏิบัติการพบว่าร่างกายเนี่ยมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งก็คือแอมเฟตามีน
ก็มีการแจ้งข้อหาแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวน
โดยตอนนี้ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวค่ะที่สพวิชิต
เนื่องจากว่าห้องคุมขังของสภ.กระทู้ยังปรับปรุงไม่เสร็จ
ทางด้านนายกรพิทักษ์อสุวรรณนะคะหัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่ง
ก็มีการบอกบอกว่ามีการตรวจสอบคลิปต่างแล้วก็ประสานทางสพกระทู้
พบความผิดคือการใช้วาจาไม่สุภาพเนี่ยค่ะก็มีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท
แต่จากการประสานกับสภ.กระทู้พบว่าผู้ขับรถโดยสารเนี่ย มีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งมันเป็นองค์ประกอบความผิดของการพักใช้แล้วก็ต้องเพิกถอนใบอนุญาตได้ด้วยนะคะ
ทั้งนี้ทางขนส่งเองก็รวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะดำเนินการเพิกถอนใบอนุญาต
เพราะว่าเคสนี้ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดค่ะคือเพิกถอนใบอนุญาตไปเลย
ส่วนรถเนี่ยก็ใช้ต่อไปได้นะคะเพราะว่ามันเป็นความผิดเฉพาะคน
ก็คือให้คนอื่นในบริษัทเนี่ยสามารถใช้รถคันนี้ได้ต่อไปเพิกถอนเฉพาะคนขับ

ถามแบบนี้แล้วกันค่ะ รู้ไหมว่าขึ้นรถเมล์สายไหนแล้วเหงาที่สุด
เขาบอกว่า รถโดยสารธรรมดาสาย แปดสอง ท่าน้ำพระประแดงบางลำพูเหงาที่สุด

ใช่ไหม เพราะเหตุ เหตุเกิดจากความเหงา

เห็ด การเล่นคำว่าเห็ด เห็ดกับเห็ด
อันนี้ก็เข้าใจว่าเพาะเพาะเห็ด ไม่ใช่ ไม่

มีคนถ่ายรูปนี้นี่รูปนี้มา

เขาบอกว่าเขาบอกว่าอยู่เมืองไทยมันดีจริงครับ

คนบนรถน่าจะเหงาเพราะส่วนใหญ่แล้ว

ชื้นหรือเปล่า เหตุเกิดจากฝนตกแล้วเบาะชื้น

จนมีเห็ดงอกงามออกมานี่ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาต้นเดียวเดียวนะจ๊ะ

เดี๋ยวก่อน บ้าเห็ดพวกนี้กินได้เหรอเธอ กินได้ทุก
มันเชื้อราอะไรเนี่ย

แต่คือเรื่องนี้พอภาพนี้ถูกถ่าย

ประชาสัมพันธ์องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ขอสมกก็เลยมาชี้แจงเขาบอกว่า

มันก็มีจริงหรือเปล่าขนาดนี้
ผมไม่ตัดต่อหรอกค่ะลงทุน ไม่หรอกแต่ฉันว่ามันเก่าเกิน

ก็ตอนนี้เอารถคันนี้
ไปเข้าซ่อมบำรุงที่อู่สแหมดำแล้ว

เพื่อตรวจสอบและบำรุงรักษารถโดยสาร

ครอบครัวเคยทำธุรกิจรถเมล์รถเช่ามาก่อนต้องดูแลยังไงคะอันนี้ จริง ๆ มันต้องปรับปรุงอยู่เรื่อยๆอะคือถ้ามันไม่ปรับปรุงทั้งเบาะที่นั่งเองอุปกรณ์ต่างๆที่
มันอยู่ในรถมันก็พังไปตามสภาพอายุการใช้
งานถูกไหมคือรถแบบนี้พอดีฝนตกมันสาดอะ แล้วเบาะมัน
เป็น ก็เป็นเชื้อราเป็นเชื้อโรค น้ำท่วมในรถ
เป็นแบบอย่างนี้มันก็ต้องทำอะ

เพราะว่านอกจากชื้นแล้วก็คือ

แต่ว่าความสะอาดมันต้องมีด้วยไง ใช่ใช่ใช่

ใช่ไงพี่คลาสสิกแบบอันตราย
เชื้อรา เห็ดแก่ลองให้ลองให้ฟังหน่อย ลองแค่เห็ดเกิด

แต่เห็ดกับเห็ด เขาเขียนมาแบบนี้
ต้องนานเมื่อกี้ต้นทางเขาเขียนแบบนี้ฉันก็ให้เกียรติโพสต์

แต่ก็คือเราไม่รู้ว่าภูมิ

แต่มันก็มันต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโตไงไม่ใช่ว่าวันเดียวมันเด้งวึ้งไงแม่

แสดงว่าไม่ค่อยมีใครนั่งหลังรถหรอมั้ง
พนักงานคงแก๊บแก๊บแก๊บแก๊บแค่ตรงกลางแล้วก็กลับเลยเพราะว่าด้านหลังไม่มีใครเห็น

เอ้าทุกวันนี้รีวิวกันเยอะ

พวกเราก็รีวิวสินค้าเราก็ทำนู่นทำนี่กันเยอะ

ถูก ทุกวัน แต่ทดลองใช้จริงอันนี้อย่าพึ่งเนาะ เออ
ทดลองนอนในโรงเย็นสนสนใจไหมล่ะคะ
หนูว่าชอบที่น้องเขียนตรงกระดานเขียนเลยว่าพี่มดทดลองนอนในโรงเย็นรีวิว ประทับ ใจ รีวิวประทับใจ

ก่อนเราตายเนี่ยเราต้องไปนอนดูก่อนว่าโรงศพเนี่ยโอเคไหม
ไม่แต่ตอนเราตายเราก็ไม่รู้แล้วไหมว่ามันเย็นไม่เย็นอะ
นี่เขาไปลองนอนตอนที่เขายังมีชีวิตเลยถูกไหมล่ะ
ถูกก็คือแต่บางทีมันอาจจะเป็นวิธีหนึ่ง
อย่างเพื่อนฉันอย่างเงี้ยอายุสักเท่าฉันเนี่ย

ทุกวันนี้หล่อนทำอะไรยะเตรียมห้องจัดงานศพนะ
โอ้นางจัดงานศพเตรียมตัวเองไว้แล้วค่ะเป็นกระเทยค่ะ
แล้วก็แบบว่าพ่อแม่นางก็ตายหมดอย่างนี้
นางก็เลยบอกว่าเนี่ยอีนี่กูก็เหลือตัวคนเดียวแล้วลูกก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้
กับชีวิตเลย เตรียมไว้ ก่อน เออ นางก็เลยว่า
แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหจัดทุกอย่างนะนางก็จัดสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
นางบอกนางนางเตรียมตัวตายเพราะนางแบบว่ารู้สึกเตรียมตัวตายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าจะได้ไม่ต้องไปเป็นภาระใครอะไรอย่างเงี้ย
อีมดดำมึงจัดกับกูไหมล่ะอ๋อมึงจัดคนเดียวเถอะค่ะกูยังไม่พร้อม

คืออันนี้เป็นการรีวิวสินค้าที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยล่ะ
ก็แชร์ภาพคนหนึ่งฮะนี่ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ อ๋อตอนแรกนึกว่านอนสองคนมันสะท้อนเนาะ ตอนแรกนึกว่านอนสองคนยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะโรงเย็นเดี๋ยวนี้เขาเขานอนคู่ได้ด้วยเหรอ มันสะท้อน ซึ่งลงในนอนในโรงแก้วใสเนี่ยที่สามารถมองเห็นด้านในได้เนี่ยนะพร้อมระบุว่าโรงเย็นกระจกโรงเย็นแก้วขนาดตามสั่งลูกค้าสั่งไว้สองใบส่งที่ประเทศลาวนะพรีเซนเตอร์ของเราก็คนเดิมนางเป็นพรีเซนเตอร์ก็คนเดิม นะหลับเถิดหนา พี่จะเฝ้ามองเธออยู่ตรงกระจกที่เดิมนางพูดอย่างนี้ แเป็นพรีเซนเตอร์ อืม ข
ก็มากินเหล้าหรือมางานไฮโล
จะได้เกรงใจ คนนอนอยู่ข้างในบ้าง เอ๊ะ

ก็คือเอาส่วนใหญ่ก็คือคนตามต่างจังหวัด

แต่นี่เขาก็เลยทำเป็นกระจกให้มองเห็นเข้าไปทะลุข้างในเลย
ตอนนั่งเล่นอยู่ก็ได้เกรงใจว่างานศพฉันนะ

แต่มันก็มันก็ขนลุกเบาเหมือนกันเนอะ
แล้วบางคนเขาก็กลายเป็นโรงเย็นเนี่ย
โรงเย็นมันกลายเป็นเป็นของของจำเป็นในแต่ละหมู่บ้านแล้วนะ

แบบว่าจะเผาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย นะ ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วหลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปปั๊บ
นะฮะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิ
หลับเต็มตื่นนอนด้วยเครื่องนอนเทพพนม ผม สะดุ้งตอนแกลืมตา ว้าย เออเนาะเครื่องนอน
ทดสอบความเย็นจากเจ้าของแบรนด์แล้ว น่าจะเป็นการแผน คิว ซี
ตรวจสอบคุณภาพใช่ไหมฮะหลับแล้วตื่นยินดีคืนเงินวะนางบอก
เดี๋ยวก่อน กลัวนะ แล้วเขาลืมตา แล้วเขาลืมตา มองกล้อง ดูดิ
แต่คนอยู่กับโลกฉันว่าคนที่อยู่กับโรงศพทุกวันเขาไม่กลัวหรอก
เขาไม่กลัวหรอก เพราะเขาอยู่กับโรงศพเขามีอาชีพทำโรงศพ
พวกเพื่อนกระเทยที่จัดดอกมงดอกไม้ เขาไม่กลัวน้องรุษอะ
น้อยรูปผู้จัดการนั้น น้ำปรุงจรุงจิตอย่างเงี้ยอยู่กับศพ
คือยังไงรู้ไหมเมย์สั่งไว้เลยว่าถ้าสมมุติตายไปอะ
จะต้องเอาน้ำปรุงจัดจัดดอกไม้ ส่วนใหญ่อย่างที่นางคิวเต็มอย่างเงี้ย
ก็คือรอวันลูกหลานก็ต้องมาโทรตามคนที่จัดดอกไม้จัดงานศพอืม
เพราะนางเป็นคนจัดดอกไม้ที่แบบอันดับต้นไงจริง
คุณแม่ใช้น้ำปรุงเหรออะไรนะยังไม่ตายค่ะยังอยู่ดีค่ะ
ไม่แต่หมายว่าคนที่เขียนบอกไว้คือใครคะ ก็เพื่อนเพื่อน
แบบว่าลูกค้านางส่วนใหญ่จะแบบกำหนดเลยนะว่า
ต้องใช้คนนี้จัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเจ้าของร้านเขาเล่าอย่างนี้
เขาบอกโรงแก้วเนี้ยมีคนสั่งซื้อแล้วเป็นคนจากสปลาว
เพราะต้องส่งภาพให้ลูกค้าดูว่าขนาดคนนอนเนี่ย
มันจะอึดอัดไปไหมมันใหญ่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
มันจะอธิบายเป็นเป็นนั้นก็เข้าใจไม่ได้ โรงศพอะ อ๋อ
ก็เลยทำให้ดู ถูกเหมือนเราไปซื้อที่นอนอะ
เราก็ต้องดูว่าแหม่ king size queen size ความสบายมันต่างกันเนาะ
อืมใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เลยส่งภาพให้ไปเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อัดคลิปพร้อมบอกวิธีการใช้งานเลยว่าเวลาเปิดแอร์ตรงนี้ตรงนั้น
ตรงนั้นอยู่ตรงไหนอธิบายให้คนสปลาวฟัง
ว่าด้านในเนี่ยนอนสบายจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่เย็นจริงก็จะมีระบบแจ้งเตือนทันทีนั่น
ใช่มิ้นเคยอ่านข่าวอยู่ที่เขาบอกว่าระบบแจ้งเตือนเขามาเป็นเสียงนะพี่มด
เหมือนเขาตั้งออโตเมติกไว้ว่าถ้าเกิดสมมุติอุณหภูมิข้างในมันต่ำกว่าที่เขาตั้งอะค่ะ
ก็จะร้องว่าแบบเหมือนเหมือนจะพูดทำนองว่าแอร์ไม่เย็นปรับแอร์หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นระบบสั่งเหรอ ใช่ใช่ใช่เป็นเสียง เออเป็นเสียงแบบเออแอร์ไม่เย็น
ปรับแอร์หน่อยใครก็ได้อะไรประมาณนี้ที่พี่เคยอ่านข่าว
นั่งสวดอยู่ไม่สะดุ้งเหรอ สะดุ้งตั้งแต่แบบเรานั่งสวดอยู่ ก็นี่แหละ
แล้วก็เป็นโรงใส่แล้วนะ เออ แล้วสักพักถ้าเสียงมาแอร์ไม่เย็น
ปรับหน่อยแอร์ไม่เย็นอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอืม คนก็คงวิ่ง
แต่ตั้งเป็นระบบแบบอัตโนมัตินะถ้าอุณหภูมิต่ำกว่าที่แบบเอ้ย
สูงกว่าที่ตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ย เนาะต้องไปดูเขารีวิวว่าเขารีวิวออกมาเป็นยังไง
อืม นะอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
ไปดู น้องใบเฟิร์นหน่อย เออใบเฟิร์นตอนหลังพูดแล้วไงว่า
ที่หลายคนถามว่าใบเฟิร์นทำไมรับงานแบบเป็นผีบ้าเนอะ
คือนางทำทุกอย่างที่ได้เงินนี่ไงนางงดช้อปปิ้ง
ไม่ซื้อของไม่อะไรเลย ถูก ทำบ้านแน่เลย บ้านใช่ไหม บ้านเรื่องใหญ่มาก ไม่
ว่าที่จะตำเองไปช็อปนั่นช็อป นางไม่ค่อยช็อปอยู่แล้วเปล่าวะ ใช่ป่ะ ใหม่ดาวิกาก็ช็อปมา มียายชมพู่อะยายชมพู่ผีบ้าเนาะ อืมเอาเงินมาลงบ้าน ใช่นางอยู่
ยายชมพู่เนี่ยซื้อเยอะมาก เออแต่ไอ้ใหม่ก็ยังไม่ค่อยซื้อนะ เขาสายแฟนอะ

อาจจะซื้อบางอย่างแต่เราไม่รู้ก็ได้หรือเปล่า

ถึงเวลาเพื่อนฉันก็จะขนมาให้ฉันใส่แต่เอาคืนนะ

ยืมแล้วคืน เพราะว่าใส่ทำงาน แต่แต่คนอีกคน

ที่ใส่แบรนด์เนมตัวห่มทั้งตัวคุณแจ็คไง
คุณแจ๊คคุณแจ๊คก็ต่อมาจากพี่อีก ใช้คำว่าขโมยไม่ได้ยืม

แต่เชื่อไหมไอ้แจ็คเป็นคนที่ซื้อแบรนด์เนมแล้วได้ขายได้ทุกชิ้น

มันใส่ปุ๊บเนี่ยอีกสองวันไปขายแล้ว ถ้าขาย
เขาขายเก่งนะ เขาก็แบบโพสต์ขายตลอดไลฟ์ขาย
พี่เบียร์ใบหยกเจ้าของตึกใบหยกอะ

อะไรอย่างเงี้ย ถูก อย่างนั้นเลยเหรอ ปล้นพี่มดด้วย

ไปบ้านเขายังไม่ทันรู้ตัวเข้าห้องไปหยิบมาหมด

แต่อันนี้ใบเฟิร์นก็บอกว่านางก็ไปตรวจบ้านนาง

เป็นบ้านที่มีมูลค่ากว่าแปดสิบล้านบาท

เขาทำงานเก็บเงิน เนาะ

พวกเรายังโชคดีที่แบบว่าเราทำตอนที่เหล็กมันยังไม่ขึ้น
พาไปชมบรรยากาศทำเลถี่ดินสร้างบ้าน

ที่จะซื้อบ้านเนี่ยหนูไม่ได้มีซื้อกระเป๋าแบรนเนมมานานมากจริง
เรียกว่าไม่ได้ใช้เงินเลยเพราะทำบ้าน

มันจ่าย เดี๋ยวตอนเวลาทำบ้านจะรู้สึก

อยู่ตรงพระรามเก้าอะมันก็แพงอยู่แล้วป่ะ ที่ดินด้วย
เชียร์ที่คำพรอยู่ติดกันอะ รั้วบ้านเดียวกันอะ
มาอยู่ด้วยแต่ตอนนี้แม่ยังติดบ้านเดิมอยู่ อืม อืม นะดีแล้ว เนาะ
ฝันที่ตัวเองอยากจะมีใช่อย่างนั้น
นี้คนไม่ค่อยชอบซื้อคอนโดเนอะ อินมากเรื่องบ้าน

มันไม่เกินไม่ได้เหรอแม่ แต่ฉันโชคดี

ไม่แล้วพี่มดไม่ได้ย้ายออกจากบ้านด้วย
ค่อยทำไปทีละส่วน

มันต้องทำนาน มากกว่าจะ แบบเสร็จ ทั้งหมดที ทีละจี๊ดทีละจี๊ด

ใช่สร้างตึกไปเรื่อย

มันก็ต้องย้ายไปถ้าเราอยู่ตึกเดิมมันก็ทุบไม่ได้
จะได้มีคนมาทำบ้านให้ตลอด

ต้นรายการเราพูดถึงเรื่องของบ้างไฟพญานาค

ไปดูลีลาน้องแพนเค้กรำบวงสวง
บั้งไฟพญานาคค่ะที่หนองคาย

ปกติแต่ละปีแต่ละแบบเทศกาลต่าง
ก็จะมีแบบว่าดาราวนเวียนไป นี่แหละ

บ้างไฟพญานาคขึ้นเมื่อก่อนอะ

ของการจัดกิจกรรมก็คือที่อำเภอโพนพิสัย

อำเภอรัตนวาปี ซึ่งในแต่ละปี
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
หลั่งไหลไป ที่พื้นที่

รอชมปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคด้วย

เหมือนเดิมตลอดจริงน้องแพน

เขามีเชิญคุณแม่ไปรำไหม

มีเชิญไปร่วมงานบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีเชิญไปบวงสรวงไหม ต้องมีว่าต้องมีบ้างแหละ ขอไปไหว้บวงสรวง ไปเปิดงานอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ มีมีเชิญไป

อยากไปเห็นที่ฝั่งลาวเขายิงเยิงอะไรที่พูดหรือเปล่านะรุดเนาะ

เขาไม่ได้จัดงาน ฝั่งนู้นเขาเงียบเห็น เอาอย่างนี้ประเทศไทยของเราไหว้พญานาค

เมื่อวานนี้กับวันนี้ อืม แค่เฉพาะ ก็คือก่อนออกพรรษาหนึ่งวันกับวันหลังออกพรรษา ถูกแค่นั้นอะ บ้านเรา แล้วบ้านเราอะคะ

แต่ของเขาปีนึงเขาไหว้สองวันจริงนะ
แล้วเขาก็ไม่ได้แบบในวัดเอ่ยหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเขาค่อนข้างจะชัดเจน

แต่ก็มีการชี้แจงเคลียร์ใจอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองในการ

ดราม่าเรื่องใหม่มาแล้ว

บอกเป็นดราม่าเรื่องชุดนอนกับเรื่องหุ่นที่ดูแบบ
เอ๊ะขาดวินัยในการดูแลรูปร่างหรือเปล่า

คนบอกว่าชุดนอนไม่อินเตอร์เลยอะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาหรือเปล่าวะ

ป่ะ ทำไมชุดนอนไม่อินเตอร์

ของฉันในชุดนอนขาดแล้วขาดอีกจริง

อันนี้ก็คืออันนี้พูดตรงคืออันนี้ก็ ไม่ควรไปว่าเขาว่า
คืออิงฟ้าก็เลยออกมาไลฟ์ชี้แจงเรื่องนี้เขาบอกว่า
ชุดนอนไม่อินเตอร์ยังไงอะกัปตันเมกาเลยนะว่าอย่างนี้ไล

ลายกัปตันอเมริกาไม่อินเตอร์ไงอะกัปตันอเมริกาเลยนะ
เธอก็เลยตั้งคำถามกลับมาว่าคือยังไงอะนางงามต้องนอนยังไงเหรอ
ก็ไม่ได้วิตกจริตอะไรหรอกแต่ว่าเออมันก็ขำดีเหมือนกันเนาะ

เปิ้ลทำท่านี้อ๋อคือคือแสกกลาง
ที่ใหญ่ๆเวลาเห็นประกวดนางงาม เห็น เยอะ ๆฟ้าร่าง

ไม่เหมือนว่าวงฟ้าล่างก็ประมาณนั้น

หนูคิดถึงพี่กับพี่หนุ่ม หนูคิดว่าทำไม เอ็ม วี พี่ปั๊มไม่เอาพี่มดกับพี่หนุ่มไปด้วย จริง เราพลาดกับชีวิต
กลับมา เดี๋ยวมาค่ะ เอ้าไปดูนิวเคลียร์ค่ะตอบชัดเลยว่ามีโอกาส return คุณเพชรจ้าหรือเปล่าอ่า
คือก็เป็นคู่หนึ่งที่หลังจากแต่งงานกันใช่ไหมคะมีลูกแล้วก็ตัดสินใจว่า
เอาหย่าร้างสำหรับคู่นี้นะคะนิวเคลียร์เองก็ออกมาโพสต์ story นะคะ ตอบคำถามจากชาว
โซเชียลเขาถามว่าหลายคนเนี่ยดูรายการ

แล้วก็แฮปปี้มากกับตรงนี้เราไม่คิดเรื่องนั้นกันเลย

เปิดประตูเดินไปมาหากันสองนาที

ใช่ไหมล่ะต่างคนได้ต่างมีสเปสส่วนตัว

อืม นะ

รับสมาชิกใหม่ของบ้านของคุณแมททิวดีกับคุณลิเดียนะคะ
มาแล้วน่ารักมากน้องดีออนค่ะ
ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง นี่ เด็กชายดีออนดีนสวัสดีครับผม

ไม่แต่แมททิวตอนหนุ่มคือหน้าสวยเป็นผู้ชายหน้าสวยมาก

จริงดูสิมาเห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย

คนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันแบบ

ครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้บอกคนนี้ขอเป็นคนสุดท้าย

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา